มาดูความคืบหน้าคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกเข้าไปล่าสัตว์และฆ่าสัตว์ป่าในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะครับ
ล่าสุดทางรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าคดีนี้ความคืบหน้าของสำนวนคดีมีมากกว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว
ขณะที่ตำรวจปปปก็ลงพื้นที่ไปสอบปากคำหัวหน้าวิเชียนเกี่ยวกับกรณีการถูกติดสินบนจากกลุ่มของนายเปรมชัยนะครับ

วันนี้เราก็ทำประกอบแผนนะครับ เกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุว่ามีการพูดอยู่ตรงไหนนะครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือทางคลิปเสียงเนี่ยเราก็จะใช้พยานบุคคลดูว่า
ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ครับ
เพราะว่าถ้าคดีนี้มันมันมีการให้สินบนจริง

นะครับเมื่อเขาทำผิดเขาถึงจะมีการให้สินบน
นะครับมันเป็นสองคดีนี้จะเอื้ออำนวยการ เอื้อเอื้อคดีกันครับ

ซึ่งเราได้นัด เจ้าที่ป่าไม้ไว้ตั้งห้านาย
ว่าวันนี้เราเคยสอบไปแล้วเมื่อวันที่
เราจะมาเพิ่มเติมให้ได้ละเอียดที่มากที่สุดนะครับ

รองผู้บังคับการปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบในวงการราชการหรือปปป.
เผยหลังเดินทางลงพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
เพื่อสอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
และเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยและพวก

่งเน้นเกี่ยวกับคดีการติดสินบนของนายเปรมชัย

เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำนายวิเชียนไปแล้ว
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยยอมรับว่าคลิปเสียงการสนทนา
ตามที่เคยมีสื่อนำเสนอออกไปนั้นถูกลบไปจริง
แต่ประเด็นเรื่องคลิปเสียงถูกลบไม่ใช่ปัญหา
หากนายวิเชียนพร้อมพวกรวมห้าคน
ที่เป็นผู้กล่าวหายืนยันชัดเจนว่า
มีความพยายามติดสินบนกับเจ้าหน้าที่จริง
ก็สามารถดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหา

และหากนายวิเชียนมีหลักฐานอื่นเช่น
ภาพถ่ายขณะเจรจากันมามอบให้เจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
ซึ่งคณะเจ้าหน้าที่จะเร่งสอบปากคำพยานบุคคลให้ครบทุกคน
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่ต้องทำงานและเพื่อความรวดเร็วในการรวบรวมพยานหลักฐาน

ผลการตรวจพิสูจน์ซากสัตว์ทั้งสามตัว
ที่พนักงานสอบสวนส่งไปพิสูจน์ที่กรมอุทยาน

เนื้อที่อยู่ในหม้อซุปเป็นเนื้อเสือดำ

ส่วนซากสุดท้ายเป็นไก่ฟ้าหลังขาว
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะรวบรวมสำนวนการสอบสวน

พรุ่งนี้นายวิเชียนจะต้องเดินทางไปให้ปากคำ

ซึ่งคาดว่าพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางมาพบและร่วมสอบปากคำในครั้งนี้ด้วยตัวเอง
เพื่อความรวดเร็วของคดี

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

กรณีนายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวก

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่นอกเขตที่นายเปรมชัยขออนุญาตเข้าไป
พร้อมระบุว่าคดีมีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
ซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ไม่ได้เพิกเฉยในการดำเนินคดี
โดยได้นำชิ้นส่วนต่างมาสกัดพิสูจน์ ดี เอ็น เอ
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นมีดที่พบซากเสือดำในหม้อซุป
กระดูกท่อนขาและอื่นรวมถึงหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุ
ซึ่งจากการตรวจสอบโครโมโซมและ ดี เอ็น เอ ซากเสือดำพบว่า

ซึ่งมาจากเสือดำตัวเดียวกันและมีความเชื่อมโยงกัน
ขณะที่วัตถุพยานที่พบในที่เกิดเหตุได้แก่
มีดอิโต้มีดทำครัวและมีดเหน็บ
รวมจำนวนหกชิ้นปรากฏว่ามีดเหน็บสองเล่ม
พบ ดี เอ็น เอ ของเสือดำเช่นกัน
การตรวจ ดี เอ็น เอ ของเสือดำเนี่ยครับไม่ว่าจะจากชิ้นเนื้อเอง
จากเครื่องในจากเนื้อต้มในตัวซุป
จากขนเสือที่เราเก็บมาได้จากในพื้นที่นะครับ
จากหนังเสือนะครับ จาก มีดเหน็บนะครับ
จากเลือดที่ค้างอยู่ในมีดเหน็บนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับที่มีการวิเคราะห์มาก็พบว่าเป็นเสือดำ
ตรงนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทางคณะทางคณะกรรมการดำเนินการติดตามคดี
ถึงได้บอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันหมด
เราก็ค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐาน
ว่าจะสามารถเอาผู้กระทำความผิด

เดินทางไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือบกปทศเพื่อเร่งรัดคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรและพวก
หลังก่อนหน้านี้นายเปรมชัยถูกแจ้งข้อหาไปแล้วเก้าข้อหา
พลตำรวจโทศิวราระบุว่าจากการดูสำนวนคดี
ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนปทศแจ้งข้อหาเพิ่มนายเปรมชัยกนสูตร
ในข้อหาร่วมกันครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังตำรวจยึดงาช้างแอฟริกาจำนวนสี่กิ่งสองคู่
พร้อมปืนไรเฟิลสี่สิบสามกระบอกได้ภายในบ้านพักของนายเปรมชัย
เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พร้อมให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเดียวกันกับนางวันดีสมรภูมิ
ที่เป็นผู้รับรองว่างาช้างดังกล่าวของภรรยานายเปรมชัย

ซึ่งขณะนี้ปทศได้ออกหมายเรียกนายเปรมชัย
นางคณิตาภรรยานายเปรมชัย
และนางวันดีเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนปทศ.
ภายในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้

นายเปรมชัยถูกแจ้งข้อกล่าวหา

หลังเกิดเหตุฆ่าเสือดำแห่งป่าทุ่งใหญ่

ว่าใครที่เข้าไปทำอะไรไม่ดี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน